ในช่วงนี้กลับมาติดตามรายการตลอดข่าวกันต่อค่ะ คุณผู้ชมคะจะพาไปดูหนูน้อยวัยสองขวบท่านหนึ่งนะคะที่อยู่ในจังหวัดชลบุรี สามารถร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะยังไม่สามารถอ่านหนังสือออกค่ะ ติดตามกันเลยค่ะ
เอามโนและศิละบานุภาภูมิบาปุญญาดี เอกบาลุมาดา ดิ พระ

ยามิน อายุแค่ ลุม กินศิลาภาพาบริบา คน
สามารถร้องได้อย่างชัดเจนจนจบเพลงเลยนะคะ

หนูน้อยคนนี้นะคะมีชื่อว่าเด็กชายเดล
อายุเพียงสองขวบสี่เดือนเท่านั้นค่ะ
แต่ว่าสามารถร้องเพลงสันเสริมพระบารมีได้อย่างชัดถ้อยชัดคำ
จนจบเพลงแบบที่เราได้ฟังกันเมื่อสักครู่เลยนะคะ
นางสาวทัศนวรรณศรีอุลานวัฒน์คุณแม่ของน้องเดลต้าเล่าว่านับตั้งแต่
ประกาศนะคะพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชสวรรคต
ทีวีทุกช่องก็จะมีการเปิดเพลงสันเสริญพระบารมี
เพื่อแสดงความอาลัยจึงทำให้น้องเดลต้าเกิดการจดจำค่ะ
เพราะว่าได้ยินเพลงนี้ทุกวันและตั้งใจหัดร้องตามให้ได้นะคะ
กระทั่งเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
น้องเดลต้าก็สามารถร้องเพลงสันเสริญพระบารมีได้จนจบเพลงอย่างชัดเจน
ตามภาษาเด็กทั้งที่ไม่มีใครสอนเลยนะคะ
สร้างความแปลกใจให้กับคนในครอบครัวเป็นอย่างมากเลย
แล้วก็ชื่นชมในความสามารถของน้องเดลต้าด้วยค่ะ
คุณแม่บอกด้วยนะคะว่าน้องเดลต้าเป็นเด็กเลี้ยงง่าย
ดื้อไม่สนและสามารถตอบชื่อสัตว์อวัยวะตามร่างกาย
แล้วก็หมวดสีเป็นภาษาอังกฤษและภาษาจีนได้เกือบ หนึ่งร้อย ชื่อเลยทีเดียว
ตามภาษาเด็กแบบนี้ก็น่ารักไปอีกแบบนึงนะคะ
เป็นความน่าภูมิใจค่ะคุณผู้ชมค่ะที่เราได้ติดตามกันแบบนี้
สำหรับเด็กไทยนี่ก็ถือว่าเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับ
นอกจากนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดสุโขทัยครับ
ไปดูทางด้านร้านทองโบราณที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ
ที่นั่นเนี่ยเขาจัดทำเข็มกลัดเก้าไอยรา
เพื่อน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งก็มีลูกค้าให้ความสนใจมากเลยทีเดียวครับ
โดยช่างทองของร้านออนอนงช่างทองอยู่ที่ตำบลท่าชัย
อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยครับ
ตอนนี้ต่างขมักเขม่นทำเข็มกลัดติดเสื้อจากทองคำแท้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ซึ่งเป็นการออกแบบโดยฝีมือของช่างทองโบราณที่ถ่ายทอดสืบต่อกันมาจากบรรพบรุษครับ
ซึ่งนางออนอนงพิพิธทองอายุ สี่สิบเก้า ปีนะครับ
เจ้าของร้านออนอนงช่างทองซึ่งก็มีชื่อเสียงในด้านการทำเครื่องประดับทองลายโบราณ
และเป็นผู้ออกแบบเข็มกลัดติดเสื้อชิ้นนี้นะครับ
กล่าวว่าหลังจากที่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเสด็จสวรรขออภัยครับหลังจากที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จสวรรคต ครอบครัวนั้นก็มีความโศกเศร้าเสียใจมากนะครับ
อยากจะทำเครื่องประดับทองคำที่เปรียบเสมือนมีพระองค์อยู่กับครอบครัวตลอดเวลา
นั่งออกแบบจนได้มาเป็นเข็มกลัดติดเสื้อฉลุลวดลายเครือวันไข่ปลาสวยงาม
รูปเลขเก้าไทยนะครับก็มีรูปลักษณะคล้ายกับช้างนั่งชูงวง
ซึ่งหมายถึง คุณพระเสวตอดุลยเดชพาหนซึ่งเป็นพระยาช้างเผือกคู่บารมี
เชือกแรกประจำรัชกาลที่เก้าโดยได้ตั้งชื่อว่าเข็มกลัดเก้าอัยรานะครับ
เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณครับ
หลังจากนั้นนะครับก็ได้ให้ช่างทองฝีมือดีครับ
ลองทำชิ้นต้นแบบขึ้นมาวางโชว์ไว้ที่ร้านซึ่งก็ปรากฏว่า
มีลูกค้านะครับให้ความสนใจและสั่งจองเป็นจำนวนมาก
ล่าสุดครับได้ย่อส่วนเข็มกลัดเก้าอัยรา
ก็มีลูกค้าสั่งจองเข้ามาอีกเช่นกัน
กลัดทุกชิ้นนะครับทางร้านนั้นจะทำด้วย
ฝีมือสกุลช่างสุโขทัยโดยใช้
ซึ่งราคาแต่ละชิ้นนั้นก็ขึ้นอยู่กับ

ครับ เราได้เห็นมีหลายหลายต่อหลายร้านนะคะ
ที่มีการทำเข็มกลัดเป็นเลขเก้าขึ้นมาแบบนี้นะคะ
แล้วตอนนี้ก็จำหน่ายหมดแล้วด้วยนะคะ
ก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงเลย
ถูกต้องค่ะแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
มีความละเอียดปรานีตมากทีเดียวนะคะแล้วก็เป็นทองคำแท้ด้วย
นะคะใครสนใจก็ลองติดต่อสอบถามกันดูได้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปดูประชาชนในหลายจังหวัดนะคะ
ที่มีการเก็บสะสมเหรียญหายาก
แล้วก็ธนบัตรที่ระลึกชนิดต่างเอาไว้ค่ะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตค่ะ
นางสาวสมพิษพัดบัวนะคะ
ครูสอนแผนกบัญชีวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุโขทัยค่ะ
สะสมเหรียญกระสาปและธนบัตรชนิดต่าง
ที่มีพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า

บางชิ้นมีราคาค่อนข้างสูงและหายาก

เหรียญห้าบาทครุฑตรงปี สองพัน
เหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และ สองพัน
ธนบัตรทุกชนิดที่มีเลขเก้าหน้าเก้าหลังเป็นต้นค่ะ

ขณะเป็นครูอยู่ที่วิทยาลัยการอาชีพนวมินทราชินีจังหวัดแม่ฮ่องสอน
เคยได้เข้าเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาท
และถวายงานในหลวงรัชกาลที่เก้า
เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมประสบกรณิกร
และประทับแรมที่พระตำหนักปางตองจังหวัดแม่ฮ่องสอนปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ค่ะ
ทำให้ได้รับรู้เรื่องราวพระราชกรณียกิจ
ที่ทรงงานหนักเพื่อประชาชนชาวไทยนะคะ
เกิดความทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ
จึงเริ่มสนใจเก็บสะสมเหรียญแล้วก็ธนบัตรชนิดต่างเอาไว้
เพราะถือเป็นมงคลสูงสุดแก่ชีวิต
แม้จะมีคนขอซื้อในราคาที่ค่อนข้างสูงเท่าไหร่ก็ไม่ยอมขายเลยค่ะ
นายนัทชัยสามิตรหรือว่าลุงแขกอายุ หกสิบสี่ ปี
ชาวอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำนะคะ
ได้ลาออกจากข้าราชการครูและก็ทหารพลาน
มาเป็นสื่ออิสระและจิตอาสา
ช่วยเหลือสังคมด้วยการแต่งชุดคาวบอยแบบที่เห็นนี่แหละค่ะ
สะสมพระบรมชายาลักษณ์พระบรมสาธิสลักษณ์
และเหรียญพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้ามานานกว่า สี่สิบ ปีนะคะ
ซึ่งมีมากกว่าสองร้อยเหรียญค่ะ
โดยเก็บสะสมไว้ที่บ้านและพกติดตัวทุกวัน
วันละ สี่สิบถึงห้าสิบ เหรียญเลยทีเดียว
เพราะเชื่อและศรัทธาในพระบารมีของพระองค์จะปกป้องคุ้มครองประสบกนิกรให้ปลอดภัยและอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ และยังได้สะสมภาพและเหรียญพระบรมรูปในราชวงศ์จักรีเกือบทุกพระองค์นะคะ
โดยลุงแขกตั้งใจว่าจะเก็บไว้เป็นสมบัติของลูกหลานต่อไปค่ะ
แขกบอกว่าที่ผ่านมานะคะมีหลายคนคิดว่าเพี้ยน
เพราะแต่งตัวไม่เหมือนคนอื่นแต่ก็ไม่โกรธค่ะ
เพราะคิดว่าการที่คนเราจะทำความดีนั้นไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอก
แต่อยู่ที่การกระทำหรือว่าจิตใต้สำนึกมากกว่า
และยืนยันนะคะว่าจะทำความดีเพื่อช่วยเหลือสังคมอย่างเต็มความสามารถ
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ เก้า ตลอดไปค่ะ
ส่วนนายคงพบพัฒนาพีรเดชอายุ เจ็ดสิบแปด ปีนะครับ
มีทั้งเงินเหรียญนะครับตั้งแต่สมัยราชการที่ห้าจนถึงรัชกาลที่เก้า
รวมแล้วเนี่ยก็มากกว่า หนึ่งพัน เหรียญนะครับ รวมไปถึงยังมีธนบัตรตั้งแต่สมัยรัชกาลที่
เจ็ด มูลค่าตั้งแต่ฉบับละ ห้าสิบ สตางค์ขึ้นไปครับ
คงพบบอกว่าชอบสะสมของเก่ามานานกว่าหกสิบปีแล้วนะครับ
ปัจจุบันเนี่ยก็มีคนมาขอซื้อแต่ก็ไม่คิดที่จะขายนะครับ
เพราะว่าเป็นสิ่งที่มีค่าและจะเก็บเอาไว้ให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานได้ดูกันต่อไป
โดยธนบัตรที่สะสมจะต้องเป็นเลขเก้าหน้าเก้าหลังอีกด้วยครับ
ของบางอย่างนี้มีคุณค่าทางจิตใจนะครับ
ไม่สามารถเป็นประเมินเป็นราคาได้ถึงแม้ว่าจะมีคนมาขอซื้อด้วยราคาสูงขนาดไหนเนี่ย

ช่วงนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปรู้จักกับคนที่เขาได้รับฉายาว่ามนุษย์เขียวครับคุณผู้ชมครับ

คนคนนี้ครับก็น้อมนำตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงราชการที่เก้านะครับ
มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันครับโดยไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย
พร้อมกับให้บริการฟรีอีกด้วยครับ

เขาประจำอยู่ที่วินรถจักรยานยนต์สะพานลอยด่านช่าง
หรือว่าที่รู้จักกันก็คือตลาดกิติพรครับ
อยู่ที่ตำบลอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครครับ
เขานั้นได้สร้างสีสันและเป็นที่ฮือฮาแก่คนที่สัญจรผ่านไปมานะครับ
แล้วก็มีผู้มาใช้บริการอย่างคับข้างเลยทีเดียวครับ
นี่แหละครับมนุษย์เขียวที่เห็นในภาพคนนี้แหละครับ
ก็คือนายสินแสงเพ็งอายุ ห้าสิบสอง ปี ชาวจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
นายสินแสงเพ็งบอกว่าทุกวันนะครับจะแต่งกายเป็นเอกลักษณ์มากเลยทีเดียว
เน้นสีเขียวทั้งหมดนะครับตั้งแต่รถจักรยานยนต์คู่กายเครื่องแต่งกายทุกอย่างก็จะเป็นสีเขียวครับ
ไม่ใช่เพียงแต่การแต่งกายเท่านั้นนะครับที่พักอาศัยของเขานั้นก็เลือกพักที่จะใช้
ในการทาสีเขียวทั้งหลังด้วยครับที่พักของเขานะครับแล้วก็ข้าวของเครื่องใช้เนี่ยก็เน้นไปที่สีเขียวครับ
รถเก๋งอีกคันนี่ก็ยังบอกว่าเป็นสีเขียวอีกด้วยนะครับ แต่ว่าในช่วงของการแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้านั้น
ตัวพี่เขานั้นก็จะแต่งกายสีดำบ้างในบางวันนะครับหากวันใดแต่งสีเขียวเนี่ยก็จะติดริบบิ้นสีดำเอาไว้
โดยสีเขียวเป็นสีที่ตัวเขานั้นชอบมาตั้งแต่วัยเด็กครับ จากนั้นก็ได้นำตำราว่าด้วยเรื่องของสีที่นำมาติดตัวไว้ตลอดเวลามาแสดงให้ดูพร้อมกับบอกว่า
ตัวเองเกิดวันเสาร์สีเขียวเป็นสีแห่งความสำเร็จครับจึงใช้สีเขียวเป็นสีนำทางในการทำมาหากินตั้งแต่ได้มาขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างประมาณห้าปี
ซึ่งก็ทำให้ชีวิตนั้นรุ่งเรืองในทุกด้านนะครับส่วนภรรยาคู่ชีวิตก็เห็นดีเห็นงามด้วย
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาครับพยายามทำความดีโดยเมื่อพบเห็นผู้พิการ
ที่กล้าเสมอมาจะไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอยู่อย่างพอเพียง
และตั้งใจจะทำสิ่งดีตลอดไปครับ
เราพอเพียงแค่นี้แหละเราแค่อาชีพแค่นี้เอาแค่นี้ก็พอแล้ว
ไม่ต้องไปออกไปแดงติดหนี้ติดสินเยอะ
คุณผู้ชมที่ผ่านไปผ่านมาแถวสมุทรสาครนะครับ
ก็แวะไปใช้บริการพี่เขาได้ครับได้ข่าวว่าเป็นขวัญใจเด็กซะด้วยนะครับ
เพราะว่าพอได้ขึ้นไปนั่งแล้วเนี่ยเด็กเขาบอกว่าไม่ยอมลงเลยทีเดียว
แล้วก็พี่คนนี้มนุษย์เขียวคนนี้เนี่ย
ก็ถือว่าเป็นขวัญใจของประชาชนแถวนั้นด้วยนะครับ
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่มีจิตอาสาเลยนะคะ
น่าจะถูกอกถูกใจน้องหนูแน่นอนค่ะ

คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวจะพาไปชมคุณแม่ตุ้ยนะคะ
ประชาชนที่มีจิตใจเป็นจิตอาสา
อีกหนึ่งคนที่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
โชว์ฝีมือในการผัดหมี่โคราชรสเด็ดเลยทีเดียวนะคะ
จ่ายให้กับประชาชนแบบฟรีค่ะ
ส่วนชาวมุสลิมนะคะที่จังหวัดยะลาค่ะ
ก็มีการรวมตัวกันโชว์ฝีมือในการทำกะหรี่พับนะคะ
หลากหลายรสชาติเลยแจกฟรีเช่นเดียวกันนะคะ
ก็มีประชาชนเข้าคิวกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
ชาวบ้านกลุ่มอาหารหมู่บ้านสเต็งหัวสะพาน

รวมตัวกันทำกะหรี่ปั๊บแจกฟรีให้กับประชาชน
พร้อมกับติดป้ายข้อความว่าแจกฟรีถวายพ่อหลวงที่หน้ามัสยิดสเต็งหัวสะพาน
ถนนสเต็งนอกเขตเทศบาลนครยะลา
โดยชาวบ้านที่นับถือศาสนาอิสลาม
ที่เดินทางมาประกอบพิธีละหมาด
ก็จะได้รับกะหรี่ปั๊บชิ้นโต
ไปรับประทานกันคนละตั้งสามชิ้นค่ะ
แถมยังมีให้เลือกอีกหลายรสชาติ
ไม่ว่าจะเป็นไส้ถั่วดำไส้ถั่วเขียว

เรียกได้ว่าใครอยากรับประทานรสชาติไหน
ก็สามารถเลือกกันได้ตามสบายเลยค่ะ
ด้านตัวแทนกลุ่มอาหารหมู่บ้านสเต็งหัวสะพานบอกว่า
แนวคิดในการทำกะหรี่ปั๊บแจกฟรีให้กับประชาชน
เพื่อต้องการถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งก็ได้รับการตอบรับดีจากประชาชน
และเป็นความภาคภูมิใจที่ได้ร่วมกันทำความดี
ถวายในหลวงรัชกาลที่เก้า
พระมหากษัตริย์ผู้เป็นที่รักของปวงชนชาวไทยทั้งประเทศ
มาดูกันที่จังหวัดพังงากันบ้างค่ะ
นายสมชายบริพันธ์เกษตรจังหวัด พร้อมเจ้าหน้าที่หลายสิบคนต่างขมักเขม้น
ช่วยกันนำผักเลี้ยงสดที่ว่ากันว่านำไปประกอบอาหารแล้วอร่อยอย่าบอกใคร
ที่สำคัญเป็นผักพื้นบ้านของชาวใต้ด้วย
นำไปมัดเป็นกำกว่า หนึ่งพัน มัด
รวมไปถึงสับปะรดพันธุ์ภูงาที่มีรสชาติอร่อย หวานกรอบ และฟักทองรวมกว่า หนึ่งพัน ลูก
นำไปประกอบอาหารเพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชน
ที่เดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ
ในหลวงรัชกาลที่เก้า รอบบริเวณท้องสนามหลวง
นอกจากนี้นายสมชายบริพัตรเกษตรจังหวัดพังงายังบอกอีกว่า
ชาวบ้านจะร่วมกันทำขนมเต้าซ้ออีกกว่า สี่หมื่น ลูก
แจกจ่ายให้กับประชาชนด้วยเพื่อร่วมกันทำดี
ถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้านั่นเองค่ะ
ส่วนที่จังหวัดน้องคายก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ
นายสาธิตคำกองแก้วประมงอำเภอท่าบ่อ
พร้อมด้วยตัวแทนผู้เลี้ยงปลานินกระชังในแม่น้ำโขง

ด้วยการนำปลานินกระชังที่เลี้ยงไว้ขนาดตัวละหนึ่งกิโลกรัม
แล่ล้างทำความสะอาดหั่นเป็นชิ้นแบบนี้
ปรุงรสแล้วนำไปตากแดดทำเป็นปลานิลแดดเดียว
ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ประสานไปยังสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย
นำส่งเข้ากรุงเทพมหานครตามจุดกองอำนวยการในพื้นที่ท้องสนามหลวง
ไม่ต่ำกว่า สามพัน กิโลกรัม เพื่อนำไปทอดเป็นอาหาร
แจกจ่ายให้กับประชาชนที่เดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวง
รัชกาลที่ เก้า นั่นเองค่ะ โดยกลุ่มผู้เลี้ยงปลานิลกระชังในแม่น้ำ
โขงต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าสำนึกในพระมหากรุณา
ธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่พระราชทานพันธุ์ปลานิลให้กับเกษตรกร
ได้มีอาชีพสร้างรายได้ที่มั่นคง ซึ่งการนำปลานิลแดดเดียวไปแจกจ่ายให้กับประชาชนในครั้งนี้ เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และยังทำให้ประชาชนคนไทยได้รับประทานปลานิลที่มีคุณภาพ สะอาดถูกหลักอนามัยด้วย
ปิดท้ายกันที่จังหวัดนครราชสีมา นางสายฝนศรีดาจันทร์หรือแม่ตุ้ย เจ้าของโรงงานทำเส้นหมี่ตะคุ หรือหมี่โคราชพร้อมน้ำปรุง
นำพนักงานหลายสิบคนมาช่วยกันนำเส้นหมี่จากโรงงาน ผัดหมี่โคราชสูตรเด็ด แจกจ่ายให้กับประชาชนทั่วไป
ให้ได้รับประทานกันฟรีๆกว่า หนึ่งพัน กล่อง บริเวณลานอเนกประสงค์หน้าที่ว่าการอำเภอปักธงชัยจังหวัด ท่ามกลางประชาชนที่มารอคิวกันอย่างต่อเนื่อง
นางสายฝนศรีดาจันทร์ยังบอกอีกว่าที่มาผัดหมี่โคราชแจกจ่ายให้กับประชาชนในครั้งนี้เพราะอยากทำความดีถวายในหลวงรัชกาลที่เก้า
นอกจากนี้ยังได้เย็บกระทงใบตอง
เป็นภาชนะสำหรับใส่หมี่โคราช
ลดการใช้โฟมเพื่อช่วยลดภาวะโลกร้อนด้วยค่ะ
จิตอาสาแจกอาหารนี้ไม่ได้มีแต่ในกรุงเทพมหานคร
มีกันไปทั่วประเทศไทยเลยทีเดียว
ถือได้ว่าเป็นการรวมจิตใจเป็นหนึ่งเดียว

ในหลวงราชการที่เก้าของเราเป็นอย่างมากเลยทีเดียว
ส่วนในช่วงนี้นะครับปลายฝนต้นหนาวแล้ว
หลายคนนักท่องเที่ยวก็เดินทางไปยังภาคเหนือ

ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดเชียงใหม่
เขาบอกว่าที่นั่นนักท่องเที่ยวแห่ชมเมล็ดกาแฟ
ต้นแรกนะครับที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า พระราชทานให้กับชาวเขาบนดอยอินทนนท์เมื่อ สี่สิบสอง ปีก่อนครับ
นายพรเทพเจริญสืบสกุลนะครับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์

นำกาแฟพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่พระราชทานให้กับชาวบ้านบ้านหนองลมหมู่ที่ยี่สิบสองตำบลบ้านหลวง
อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งเป็นชาวเขาเผ่า ปากาเกาะยอ
ได้ทดลองปลูกจำนวน สองร้อย ต้นครับ เมื่อ สี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ
โดยถือว่าเป็นพื้นที่แรกบนดอยอินทนนท์จนประสบความสำเร็จเรื่อยมา
หลังจากที่นำกาแฟพระราชทานนะครับมาออกบูธโครงการอนุรักษ์ดอยอินทนนท์
ที่ขวงประตูท่าแพรในตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ
ก็ได้รับความสนใจจากชาวไทยและชาวต่างชาติจำนวนมากครับ
ก่อนหน้านี้นะครับเมื่อสี่สิบปีที่แล้วครับในหลวงราชการที่เก้า
ได้พระราชทานกาแฟพันธุ์อาราบิก้าให้กับ นายพยูตาโร่
ไปครับอายุเจ็ดสิบห้าปีนะครับอดีตเนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้านในสมัยนั้น
แล้วก็ได้นำมาทดลองปลูกที่บ้านเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ต่อมาเนี่ยปี สองพันห้า
ในหลวงราชการที่เก้าครับได้ทรงม้าและเสด็จพระราชดำเนินผ่านสามม่อนดอย
จากดอยอ่างกาหรือว่าดอยอินทนนท์ส่งมาติดตามความคืบหน้าการปลูกกาแฟ
ยังหมู่บ้านแห่งนี้นะครับจากนั้นจนถึงวันนี้ครับ
ชาวบ้านที่เคยปลูกฝิ่นทำไร่เลื่อนลอยหันมาปลูกกาแฟ
ทำเกษตรอื่นและเลี้ยงสัตว์แทน
นะครับ หลังจากการที่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
พระราชทานต้นกล้ากาแฟให้กับชาวบ้านได้มีอาชีพ
ก็นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณยิ่งแก่ชาวบ้านเป็นอย่างมาก
และทุกคนนั้นก็ได้ดำเนินรอยตามพระราชปนิษฐาน
โดยทำการเกษตรและยึดการใช้ชีวิตแบบพื้นฐาน
แห่งความพอเพียงมาจนถึงทุกวันนี้ครับ

พระองค์นี้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ
ต่อประสบกรณิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าเลยทีเดียวนะคะ
คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้เดี๋ยวพักกันก่อนครู่เดียว

ดูซิว่าวันนี้เมนูชามยักษ์ของเรา
จะเป็นเมนูอะไรสักครู่ค่ะ ในตอนที่ฉันนั้นยังเป็นเพียงเด็กน้อย เห็นลูกแขวนลอยที่ข้างฟ้า ฉันจึงได้ถามแม่ครับนั้นรูปของใคร
ตามภาษาเยาว์วัยที่ไม่รู้ความ
ท่านคือพระราชา ในหลวงของปวงประชาชาวไทย
ผู้สถิตในดวงใจตลอดมา
ท่านนั้นทรงงานหนัก เพื่อให้บ้านเมืองและชาวประชา
ได้ร่มเย็นตลอดมา

ตัวเดินตามทางและคำสอน
ที่พ่ออยู่หัวได้กล่าวไว้
จนมาวันนี้สิบสามตุลาแทบขาดใจ
พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย
ท่านคือพระราชา
ในหลวงของปวงประชาชาวไทย
ผู้สถิตในดวงใจตลอดมา
ท่านนั้นทรงงานหนัก
เพื่อให้บ้านเมืองและชาวประชา
ได้ร่มเย็นตลอดมา
เพื่อพี่น้องของไทย

ขอน้อมทำตามคำสอน
ที่พ่ออยู่หัวได้กล่าวไว้

ถวายพระองค์ ลูกจะจงรักภักดีต่อไป
คือพระราชา ในหลวงของปวงประชาชาวไทย ผู้สถิต ในดวงใจ ตลอดมา
ท่านนั้นทรงงานหนัก เพื่อให้บ้านเมืองและชาวประชา ได้ร่มเย็น ตลอดมาพี่น้องพ้องไทย
ท่านคือพระราชา ในหลวงของปวงประชาชาวไทย ผู้สถิต ในดวงใจ ตลอดมา
ท่านนั้นทรงงานหนัก เพื่อให้บ้าน
มืองและชาวประชา ได้ร่มเย็น ตลอดมา
ลูกขอเป็น
ทารองพระบาททุกชาติไป
ท่านเป็นสองแห่งหลังเพื่อให้บ้านเหมือนชาวประชา
แต่โรงเรียนและรอดมาอยู่ล้อมภองไทย
ก็เป็นคาโรงพบาททุกชาติไป
โปรดติดตามตอนต่อไป